กำลังห่อจะคงไม่ให้ผม
ครับ

คือฮอดตอนที่เฮาคบกัน คือฮอดความฝันที่เฮา ไปใส่

ส่วนความตื่นสุขทุกข้าง
คือทอดตอนที่เฮาคบกัน คือทอดความฝันที่เฮา นี่ชนกันซ้ำซ้อนกันทั้งหมด
แปดคันนะครับ พ่วงสองเก๋งสามกระบะสามนะครับ แจ้งประกัน เบรกไม่อยู่เหรอ ฮะลูกพี่เบรกไม่อยู่เหรอ ได้ไทยไม่วัดนะครับ สิริโสธรก่อนถึงสี่แยกท่าสะอ้านครับ

ชนรวดเดียวนะครับทั้งหมดแปดคัน
ถ่ายพระนครจากบางประกง ขาเข้าบางประกงเนี่ย ใครอยู่ในเส้นทางหลีกเลี่ยงเลยนะครับตอนนี้

ของพี่คันไหนอะ เหรอ ลุงจอดอยู่ท่านี้เลยใช่ไหม แล้วรถ อยู่ข้างหลังครับ

เหรอ นะครับ
ใครอยู่ในเส้นทางหลีกเลี่ยงไปทางอื่นนะครับแชร์บอกต่อด้วยนะครับ
ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุชนกันทั้งหมดแปดคันนะครับ ครับ

ก่อนถึงสี่แยกท่าน้ำสิริโสธรฝั่งขาเข้าบางปะกงนะครับ ลงสะพาน
ลงสะพานมาอ๋อเบรกไม่อยู่
กองแจ้งจย แต่ตรวจจยชุดสาม สามห้านะสพ เหยียบมันแข็งไปเลยอะเหรอ

ยกรถ
ยาวไปเลยยาวไปเลย
หน้าชิดซ้ายเลย ค่อยๆเคลียร์ออก ต่างคนต่างใส่กันเลย จนทำให้รถผมกลายเป็นแบบนี้เลยอะ เดินเลยเดินเลย นี่เลยนะ เขาก็ใส่ตึ้มแล้วผมมันก็เบี่ยงไงที เออ
ก็กวาดหมดเลย ใช่ หลบไม่ได้ เออ โอ้โห ผมก็ขึ้นมาเนี่ยผมขึ้นมาจากสะพานผมก็มาเบาๆเพราะจะถึงไฟแดงใช่ไหมพี่เพราะตอนนั้นช่วงนั้นมันยาว
ยาวก็มา แบบ โอ้โห ไปไม่ได้ แล้วชนแรงเลยเหรอ เกือบสุดเลย ไปได้แล้วหนึ่ง
เลนนะไปได้แล้วหนึ่งเลน
โอ้โหไปไม่ได้แล้วชนแรงเลยเหรอเกือบซุดเลย
ไปได้ละหนึ่งเลนนะไปได้ละหนึ่งเลน